รื่องของเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครนะคะ
หลายต่อหลายคู่ทะเลาะกันแตกหักกันเพราะว่าเรื่องเงิน
เช่นเดียวกันกับคู่นี้ค่ะไอ้เพื่อนรักเฮ้ยเฮ้ย
ยืมเงินแล้วทวงแล้วคืนหน่อยสิ
พอทวงเงินเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมโดนเพื่อนรักเนี่ยใช้มีดขู่จะฆ่า
แล้วใช้อาวุธมีดจ้วงแทงเขาจนกระทั่งเจ็บสาหัส
เพื่อนกันนะคะชายสองคนนี้เพื่อนกันทั้งมือมีด
แล้วก็คนโดนแทงเป็นเพื่อนกันค่ะคุณผู้ชม
เห็นมานักต่อนักแล้วนะ ไอ้เรื่องคนเป็นเพื่อนรักกัน ถูก ต้อง

ใช่แล้วนี่คือเจ้าหนี้เขาเป็นเพื่อนเขาไปทวงเงินกะว่าจะเฮ้ย
ยืมแล้วคืนเงินหน่อยสิคืนหน่อยสิยืมแล้วทวงหลายรอบแล้วนะ
สามรอบแล้วที่บุกมาทวงถึงห้องพักเนี่ย
สุดท้ายเพื่อนคืนหนี้ด้วยมีด คืนหนี้ด้วยมีดจ้วงแทง
จนเจ็บสลดแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสภ.หนองปลือค่ะ
จังหวัดชนบุรีนะคะในอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งของอำเภอบางละมุง

ก็เจอกับร่างนายสารวุฒิเนี่ยแหละค่ะวัยสามสิบสี่ปี
เขานอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้หายใจรวยรินนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลเลยเพราะว่าจุดที่เขาโดนแทงเป็นจุดสำคัญ
โดนแทงเข้าที่บริเวณกลางหน้าอกแล้วก็ราวนมซ้ายนะคะ
แผลลึกมากสักประมาณห้าเซนติเมตรเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
ทีนี้ใกล้กันนี่ค่ะอาวุธมีดของกลางจากเพื่อนรัก
เพื่อนรักจ่ายหนี้ด้วยเลือด ของกลางยังตกอยู่เลยนะคะ
เป็นมีดยาวสักประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนติเมตรปลายมีดเนี่ยหักอยู่แบบนี้แหละค่ะ
มีคราบเลือดติดอยู่เลยนะคะตำรวจต้องมีการบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ล่าสุดทราบตัวมือมีดแล้วคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือเพื่อนรักค่ะ
นายอับดุลรอกินข้าววัยสามสิบสองปีเป็นเพื่อนกันนะคะ
หลังก่อเหตุซิ่งมอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ว ทีนี้ผู้สื่อข่าวแล้วก็ตำรวจก็ได้มีการสอบถาม
แล้วก็เจอกับตัวแฟนของมือมีด เธอชื่อว่านางยามีละวัย สามสิบหก ปีนะคะ
นี่ค่ะแฟนสาวของมือมีดเธอเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
บอกว่าเอาจริงนะแฟนนุ่มของที่ฉันเนี่ยกับคนเจ็บเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันแหละ
ทีนี้วันเกิดเหตุแฟนของดิฉันเนี่ยมือมีดเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่
พออาบน้ำอยู่คนเจ็บบุกมาถึงห้องด้วยอาการเมาค่ะเมาเอะอะโวยวายอารวาสด่าทอ
แล้วก็ทวงเงินด้วยถ้อยจาถ้อยคำต่างที่แบบดูเหมือนหยาบคายในการทวงเงิน
ทวงหนี้ทวงสินต่างๆทำให้แฟนตัวเองเนี่ยอดรนทนไม่ไหว
เปิดประตูออกไปนะคะจนกระทั่งมีปากเสียงกัน
พอมีปากเสียงกันเสร็จคุณผู้ชมโอ้โหจ้วงแทงกันแบบเจ็บสาหัสแบบนี้
แล้วแฟนก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์หลบหนีทีนี้ต้นสายปลายเหตุน่าจะเกิดจากการที่
อันนี้คือการกล่าวอ้างของตัวแฟนมือมีดนะแฟนมือมีดเขาบอกว่า
โดนคนเจ็บอะข่มขู่ก่อน คนเจ็บอะค่ะเคยเอาปืนเหมือนกับจะมาขู่ยิงในการทวงหนี้
ก็เลยคิดว่าคงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แฟนตัวเองเนี่ยขาดสติแล้วก็พลั้งมือไม่ได้สุดท้ายใช้มีดจ้วงแทงแบบนี้นะคะอะหลังเกิดเหตุตำรวจก็มีการโทรไปคุยแล้วก็เกลี้ยกล่อมอยากจะให้มอบตัวซึ่งก็อยู่ระหว่างการติด
ตามตัวเห็นบอกว่าอยู่ในพื้นที่พิกัดพัทยาใต้หลบหนีไปกบดานอยู่ที่พัทยาใต้
ยังไงอยากให้มอบตัวไปหน่อยนะคะ นี่ตำรวจคุย คุยเสร็จปุ๊บคนก่อเหตุตัดสายไปเลยนะอะลองฟังเสียงหน่อยค่ะ ถ้าเราหนีไป เพื่อนเรา
ไม่ได้บาดเจ็บร้ายแรงอะไรมากมายนะ อ่า พี่ว่าถ้าเราหนีไปอะมันไม่เป็นผลดีต่อเราหรอกนะ พี่ว่าเราเข้ามามอบตัว
แล้วก็มีเรื่องอะไรมาอธิบายเหตุผลให้กันฟังคิดว่ามันน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าที่เราต้องหนีไป ฟังพี่อยู่ป่ะเนี่ย พอหนีไปอะมันก็ต้องหนีไปตลอดอะนะ
แฟนเราก็อยู่ที่นี่อะ โอ้ ไม่เห็นตอบอะไรนะ นั่นน่ะสิคะ เออฟังพี่อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ตำรวจถามนะถ้าหนีมันก็ต้องหนีไปตลอดนะคะ
บ้านเมืองมีกฎหมายตำรวจมีอยู่ทุกจุดทุกพื้นที่
และเชื่อว่าไม่มีอะไรภายใต้ดวงอาทิตย์ที่ตำรวจไทยตามไม่ได้
หลังจากนี้ชุดคลี่คลายก็จะมีการตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ